เกิดเหตุสลดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เมื่อหนุ่มวัยสามสิบหกปีหายออกจากบ้านไปอย่างปริศนา
ผู้เป็นแม่เองก็นั่งเฝ้ารอลูกทั้งคืนก็ยังไม่กลับบ้าน
สุดท้ายก็เลยออกตามหาลูกกันนะคะ
ไปเจอรถจักรยานยนต์จอดอยู่ริมแม่น้ำปิง
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มาระดมกันค้นหาภายในแม่น้ำ
สุดท้ายไปเจอลูกชายกลายเป็นศพ แม่ร้องไห้แทบขาดใจเลยนะคะ
คาดว่าน่าจะลงไปเล่นน้ำแล้วก็เป็นตะคิวเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิรวมใจเชียงใหม่
ก็ระดมทีมนักประดาน้ำลงมาช่วยกันค้นหาร่างของนายเกรียงไกรมาลีอายุ สามสิบหก ปี
หลังญาติแจ้งว่าผู้สูญหายน่าจะจมน้ำอยู่บริเวณแม่น้ำปิงในพื้นที่บ้านป่าข่อยใต้
ตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
โดยที่เกิดเหตุก็มีญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้านมาดูการค้นหาเป็นจำนวนมาก
ทันทีที่เจ้าหน้าที่ใช้เวลาดำน้ำงมค้นหาอยู่ประมาณสิบห้านาที
ก็พบร่างของนายเกรียงไกรจมอยู่ใต้น้ำ
ทำให้ญาติพี่น้องต่างร้องไห้ด้วยความเสียใจเนี่ยค่ะ
โดยเฉพาะแม่ของผู้ตายร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะ
ที่ลูกชายเนี่ยจากไปอย่างไม่มีวันกลับ นางประมวลมาลีอายุ หกสิบสาม ปี
มารดาของผู้เสียชีวิตเล่าว่าเมื่อวานนี้ลูกชายเนี่ยก็ออกไปทำงานตามปกติ
กระทั่งช่วงเย็นก็กลับบ้านมานอนดูทีวีก่อนจะหายตัวไป
คิดว่าลูกชายคงจะไปกินเหล้ากับเพื่อนกระทั่งค่ำมืดแล้วก็ไม่กลับจึงเป็นห่วง
พยายามออกตามหาแล้วก็รอตลอดทั้งคืนลูกก็ยังไม่กลับมา
ช่วงเช้าก็เลยไปพบกับรถจักรยานยนต์แล้วก็ทรัพย์สินของลูกชาย
ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยกันงมค้นหาค่ะ
บรรยากาศมาแล้วก็เปิ้ลมาเข้าบ้านแล้วเปิ้ลก็นอนดูโทรทัศน์
แล้วเข้ามาที่ที่แม่น้ำเนี่ยนานหรือยังครับ
หายไปไปก็นึกว่าไปกินเหล้าที่เพื่อนกันธรรมดาเขาก็บอกว่านี้ ก็ แม่ก็รอจนถึงคืนหุ่ง แล้วก็อันก็มามามามาแม่เจ้าแม่ก็มาชอบคอยไปไปบ้านเพื่อนเปิ้ลแล้วก็เปิ้ลว่าเป็นปลาแล้วแล้วก็ลงมากอยแต่นี่แล้วหันรถ หันรถแล้วพอดี
หลังจากพบร่างแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็นำนายเกรียงไกรขึ้นมาบนฝั่ง
การถูกทำร้าย สภาพศพสวมเพียงกางเกงในตัวเดียว ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะลงไปเล่นน้ำแล้วเกิดเป็นตะคริวจมน้ำเสียชีวิต
ก็ส่งศพไปให้แพทย์ตรวจอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนต่อไปค่ะ